อืม ดูค่ะ
นี่ เริ่มแล้วนะคะ พาไปที่ศาลเจ้ายี่แป๊กงที่ตำบลหนองรีตัวเมืองชลบุรีนี่ค่ะ
จัดพิธีอะไรล่ะพี่เบิร์ดดอมครับ
เชิญดวงวิญญาณไล่จับวิญญาณ
ผีเร่ร่อนผีไม่มีญาติอะ
เชิญวิญญาณเชิญวิญญาณมาไล่จับวิญญาณอีกทีนึง
ไม่หมายถึงว่าทั้งเชิญวิญญาณด้วย

วิญญาณไม่ยอมมาไงต้องไล่จับไล่จับไล่จับนะคะ
จับเสร็จปุ๊บเอามาเลี้ยงข้าว

เลี้ยงข้าวเสร็จปุ๊บให้ดูหนัง
พอดูหนังเสร็จปุ๊บส่งวิญญาณกลับไปเกิดใหม่

แล้วจะบอกว่าพิธีกรรมแบบนี้หาดูได้ยากนะคะ

หรือจับวิญญาณผีเร่ร่อนผีไม่มีญาติ
เป็นประเพณีที่สืบสารกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ
เขาไล่ไปตามจุดต่างแยกต่าง
จับไปจับมาเราก็ไปถามร่างทรงนะคะ
ถามว่าจับวิญญาณได้กี่ดวง

จุดประสงค์เพื่อส่งวิญญาณเหล่านี้ไปเกิดใหม่

เน็ตสนใจอะไรระหว่างพิธีการจับวิญญาณกับเลขดวงวิญญาณที่จับได้ทั้งหมด

สนใจเลข นะคะชาวเน็ตบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเลขดวงวิญญาณหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยไปเสี่ยงโชค ครับ
งวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะเพื่อปุ๊บปั๊บรับโชคกันต่อไป
นี่พรุ่งนี้เป็นร้อยสิบเจ็ดแล้วนะพี่ปุ้ยไปโผล่ชนบุรีเลย
ยังไม่ตาย ต่อให้ดิฉันตายดิฉันก็คงไม่เป็นผีเร่ร่อนนะคะ